เมื่อวานนี้คนทั้งโลกจับจ้องไปที่อังกฤษ
เป็นภาพที่ราวกับเทพนิยาย

เหมือนในฉากของภาพยนตร์คลาสสิก
คือช่วงบ่ายจนถึงเย็นเนี่ย

ชื่นมื่นนะฮะเป็นพิธีเสกสมรสนะฮะระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกนมาร์เคิลคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศกันเลยครับบรรยากาศนี้สวยงามนะฮะชื่นมื่นอย่างที่บอกไปราวกับเทพนิยาย
คนไทยคนทั้งโลกก็จับจ้องไปนะครับที่บรรยากาศของเมื่อวานนะครับ

และคนทั่วโลกต่างรอคอยนะครับ

เมื่อเมแกนมาโคก้าวลงมาจากรถยนต์

ตามเวลาท้องถิ่นหรือหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ตามเวลาในประเทศไทย
เมื่อเข้าพิธีเสกสมรสกับเจ้าชายแฮมรี่
ซึ่งเมแกนก็เลือกสวมชุดเจ้าสาวสีขาวเรียบหรูแบบนี้คุณผู้ชม
ส่วนเทียร่าเพชรที่คาดผมเนี่ยเป็นของสมเด็จพระราชินีแมรี่ที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองพระราชทานยืมแก่เมแกนครับ
ค่ะเมื่อวานนี้หลายคนก็คอยลุ้นคอยดูสำหรับชุดเจ้าสาวนะว่าจะสวยงามแค่ไหน
ซึ่งตามธรรมเนียมแล้วชุดเจ้าสาวจะไม่ให้เจ้าชายเจ้าบ่าวเห็นก่อน
ถูกต้องถูกต้องเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียมหลายคนก็คาดเดามี
จะเป็นเรื่องลางโชคร้าย แต่ชุดเมื่อวานนี้เรียบหรูสวยมากจริง นะฮะ ดูดีดูดีค่ะ
เมแกนเดินเข้ามาที่วิหารเซนต์จอร์จพร้อมกับดอเรียมแร็กแลนด์ครับแม่ของเธอก่อนจะเดินเข้าไปที่โบสถ์เซนต์จอร์จ นะฮะ
แล้วก็มีเด็กเด็กชายเด็กหญิงรวมสักประมาณสิบคนทำหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวตัวน้อย ถือชายกระโปรงแล้วก็พาเจ้าสาวเข้าไปนะครับ
ขณะที่เจ้าชายวิลเลียมพระเชษฐาของเจ้าชายแฮรี่ทรงรับหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้กับพระอนุชาครับ
ผู้ที่ทำหน้าที่จูงเจ้าสาวเข้าพิธี ก็คือเจ้าฟ้าชายชาลส์มกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษ พระบิดาของเจ้าชายแฮร์รี่ เป็นการทำหน้าที่แทนคุณพ่อของเมแกนนะครับ
คือนายโทมัสมาเคิลที่รับการผ่าตัดหัวใจไม่สามารถไปร่วมทำหน้าที่ในพิธีเมื่อวานนี้ได้ครับ
โดยเจ้าฟ้าชายชาวส์ไม่ได้ส่งมือเมแกนให้กับเจ้าชายแฮร์รี่ตามธรรมเนียมที่พ่อเนี่ยต้องส่งมือลูกสาวให้กับเจ้าบ่าวเหมือนกันเป็นการฝากชีวิตให้เจ้าบ่าวเนี่ยดูแลลูกสาวเขาต่อไป
และหลังจากนั้นนะคะ พิธีที่สำคัญเลยและทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยดูไปด้วยแล้วก็ยิ้มไปด้วย คือช่วงที่อยู่ในห้องนี้แหละนะคะ ในพระราชวังวินเซอร์ เป็นการกล่าวแลกเปลี่ยนคำสาบาน ในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
คือในช่วงเวลานี้นะคะเป็นการจ้อง ตา กั น ระหว่างเจ้า บ่าวกับเจ้าสาวคุณอยากให้ดูสักนิดนึงนะคะ To be my wife, to have and to hold. เห็นแล้วแบบ รู้สึก อิ่มเอมใจมากเลยค่ะ ค่ะ From this day forward, From this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, for richer, for poorer, in sickness and in health, presence of God, in the presence of God, I make this vow. I make this vow. I, Meghan, take you, Harry. To be my husband.

อย่างมีความสุขให้กับเจ้าสาวตลอดเวลาค่ะ
หลังจากนั้นสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ สอง เจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระ และสมาชิกราชวงศ์อังกฤษ
ก็เสด็จเข้าร่วมพิธีนี้ด้วยนะคะและมีแขกคนอื่นที่ร่วมงานอีกประมาณหกร้อยคน
นอกจากสมาชิกราชวงศ์และครอบครัวยังเต็มไปด้วยบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการต่างๆที่มาร่วมงานเมื่อวานนี้และได้รับการรับเชิญนะคะ
โอปราห์วินฟรีพิธีกรชื่อดังชาวอเมริกัน จอชและอัลมานคลูนีนักแสดงดังจากฮอลลีวูดและก็ภรรยา
สังเกตว่าคนที่มาร่วมงานส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนดัง
ส่วนบรรยากาศพิธีการเฉลิมฉลองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปอย่างชื่นมื้นนะคะ
ประชาชนที่ต้องการรับชมขบวนของบ่าวสาว
แน่นอนค่ะว่าไปปักหลักรอตามถนนสายต่างในเมืองวินเซอร์กันข้ามคืน
บางคนเนี่ยคุณผู้ชมมาตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะ
เพื่อต้องการจะได้เป็นส่วนหนึ่งในพิธีครั้งนี้
เมื่อวานนี้เรียกได้ว่าเป็นสถานี
สถานีรถไฟวินเซอร์ถูกเปลี่ยนชื่อชั่วคราวนะคะ
เนี่ยค่ะ ครับหลายคนก็เอ๊ะเจ้าชายแฮมรี่กับ
นะฮะจนถึงตอนนี้เนี่ยทางสำนักพระราชวัง
เคนซิงตันเองก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผย
รายละเอียดใดเกี่ยวกับสถานที่ฮานีมูล
ของเจ้าชายแฮรี่กับดัชเชสเมแกนครับ
โดยระบุเพียงว่าเจ้าชายจะทรงกลับมาปฏิบัติพระกรณียกิจ
ร่วมกับพระชายา๑สัปดาห์หลังพิธีเสกสมรส
ขณะที่สื่อท้องถิ่นของอังกฤษหลายสำนักต่างคาดการณ์ว่า
ทั้งคู่น่าจะเดินทางไปฉลองการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่แอฟริกาใต้
เนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เจ้าชายแฮรี่เสด็จไปประทับบ่อยครั้ง
โดยสองประเทศเนี่ยที่มีการคาดเดาว่าทั้งคู่น่าจะเดินทางไปฉลองฮานีมูล
ก็คือนามีเบียแล้วก็บอสวาน่าครับ
ซึ่งหลายเสียงบอกว่าเจ้าชายแฮมรี่แล้วก็ดัชเชสเมแกนจะเลือกนาบีเบีย
เนื่องจากว่าทั้งสองเนี่ยเคยเดินทางไปพักผ่อนที่บอสวาน่าแล้ว
ในช่วงที่เพิ่งจะทำความรู้จักกันเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนี้ในโซเชียลเขามีการโพสต์ภาพคุณ
ถ้าเป็นภาษาไทยคืออาจจะเป็นบุภเพสันนิวาสหรือเปล่าไม่ทราบ
คือดัชเชสเมแกนเนี่ยเคยไปถ่ายรูปหน้าพระราชวังตอนอายุสิบห้า ค่ะ

และใครจะเดาได้คือไม่มีใครคาดคิดว่า
หลายปีต่อมาเธอกลับกลายเป็นดัชเชสเมแกน

ถูกต้องเนี่ยโหมีคนโพสต์ภาพแล้วโอ้โหคนลุกเลยนะฮะ
ก็เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื้นทีเดียว
อันนี้เป็นเป็นบรรยากาศหลังจากพิธีเสกสมรสเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเดินทั้งทั้งสองเนี่ยจะเดินทางไปงานเลี้ยงช่วงเย็น
น่ารักมากเลยนะภาพประทับใจนะคะสำหรับช่วงเดือนนี้นะคะ